มาในช่วงนี้นะครับส่งท้ายปลายปีมารวบรวมภาพบรรยากาศในการถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีของเรา
ครับก็ถือว่าเราสร้างปรากฏการณ์นะครับในบางเกมแล้วก็บางกีฬาที่เราพยายามนั้นจะถ่ายทอดออกมาให้ได้อรรถรสใหม่ๆ
แล้วก็รับชมความรู้ใหม่นะครับซึ่งปีนี้มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองก็เป็นไทยสไตล์นะครับทำออกมาแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็หวังว่าจะข้ามโจทย์เดิมๆไป
ถ้ามีโอกาสได้ทอดกีฬาดีนะครับก็หวังว่าติดตามกันทางไทยรัฐทีวีอย่างต่อเนื่องไปดูหน่อยนะครับว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างครับ นะครับคือคือตอนนี้ด้วยความมั่นใจ ไทยนะครับ นะครับขณะที่ เกมที่ อนันต์สารักอยู่เย็นและ ตลอดทั้งปีไทยรัฐทีวีสร้างความโดดเด่นในเรื่องของการถ่ายทอด
ที่ไม่ใช่แค่เรื่องในสนามแต่ยังเข้าใจถึงแก่นและไฮไลท์ความสำคัญที่ผู้ชมต้องการ
ทำให้ทุกครั้งก่อนการออกอากาศจะต้องมีโจทย์ใหม่เสมอ
ทั้งมุมกล้องที่มีมากถึง ยี่สิบห้า ตัวต่อเกม
เพื่อเก็บบรรยากาศก่อนเกมหรือหลังเกมทั้งในและนอกสนาม
ซึ่งแม้จะได้รับกระแสชื่นชมมากมาย
แต่ทีมงานก็ยังไม่หยุดพัฒนา
เพราะว่าต้องการยกระดับไปให้ถึงระดับโลกให้ได้
เช่นเดียวกันการเล่าเรื่องด้วยกราฟิกที่มีเทคโนโลยีมากมายประกอบกัน
เป็นสิ่งที่ทีมงานวางแผนและทำงานอย่างหนัก
ที่มีหน้าที่ให้ข้อมูลของนักกีฬาลิเบโรที่จะอธิบายวิธีการเล่น
เพื่อผู้ชมที่ไม่ใช่คอกีฬาพันธ์แท้เข้าใจเกมและได้รับประสบการณ์ใหม่
จนอยากจะส่งเสียงเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยพร้อมกันทั้งประเทศ
ที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่สีสันและเปลี่ยนมิติในการชมแบบเดิม
จนทำให้ผู้ชมดูกีฬาทั้งสองชนิดเข้าใจกติกาและวิธีการเล่น
ซึ่งล่าสุดทีมงานยังพยายามปรับปรุงคุณภาพต่อไป
เพื่อให้สมบูรณ์มากที่สุดเพื่อรองรับการถ่ายทอดสดในปีหน้า ทีเนี่ยในส่วนส่วนของคือจีนเองเนี่ย ก็ก็อาจจะเสิร์ฟ เสิร์ฟตัดมาที่ ตำแหน่ง
บางครั้งการถ่ายทอดสดที่ประสบความสำเร็จ
ไม่ได้หมายความถึงเรตติ้งที่ดีจากผู้ชมเพียงอย่าง
เดียว แต่จะทำอย่างไรให้คนดูรู้สึกสนุก
และได้อรรถรสอะไรใหม่นอกเหนือจากเกมในสนามมากกว่า
ดังนั้นติดตามภารกิจใหม่ของการถ่ายทอดสด
ที่จะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งทางไทยรัฐทีวีในปีหน้า
ภายใต้โปรเจกต์ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์